คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันหน่อยค่ะ
วันนี้ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะหลายคนยิ้มออกค่ะ
เพราะว่าเลขเด็ดทะเบียนรถซึ่งเป็นรถเบนท์การกระสุนคันใหม่ของนายกรัฐมนตรี
เป็นไปตามที่คาดนะคะคือทะเบียนรถเนี่ยคือเลขสองเก้า
แต่เลขที่ออกรางวัลคือ เก้าสอง แต่เซียนที่เขาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันบ่อยๆเขารู้ค่ะ
จะต้องกลับตัวเลขกันนะคะแล้วก็ได้รางวัลกันไปหลายคนเลยค่ะ
หลังจากทีมรักษาความปลอดภัยนายกรัฐมนตรีได้รับมอบรถเบนซ์กันกระสุนคันใหม่สองคัน
ที่สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทำสัญญาซื้อไว้คันละ สิบเก้า ล้านห้าแสนบาท
เพื่อเป็นรถประจำตำแหน่งใหม่ให้กับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
รถทั้งสองคันนี้ทะเบียนรถคือ สี่กไก่ดเด็กสองเก้า กรุงเทพมหานคร
และ สี่ กไก่ต่อเต่า สองเก้า กรุงเทพมหานคร
บรรดานักเสี่ยงโชคก็ตั้งความหวังเอาไว้เยอะเลยค่ะกับเลขนี้นะคะ
และผลสลากินแบ่งรัฐบาลวันนี้เลขท้ายสองตัวได้แก่เก้าสองค่ะ
โอ้โหชาวเน็ตนักเสี่ยงโชคคนลุกสู้เลยค่ะ
เพราะว่าตรงกับเลขที่เกรงกันไว้นะคะ
สำหรับทะเบียนรถคันใหม่ของนายกรัฐมนตรีเพียงแค่กลับตัวกันเท่านั้นกลับหน้ากลับหลังกัน
เฟซบุ๊คของไทยรัฐตั้งคำถามเลยนะคะวันนี้ถามว่าใครถูกรางวัลงวดนี้บ้าง
เพราะว่าเป็นเลขทะเบียนรถของนายกรัฐมนตรีผลปรากฏว่า
คนจากทางบ้านแสดงตัวเยอะเลยค่ะ แล้วก็โพสต์ภาพแบบนี้ค่ะ
บางคนก็แอบคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะล็อกเลขหรือเปล่า

ซื้อ สองเก้า แต่ไม่ซื้อ เก้าสอง

ก็เลยพลาดเงินรางวัลไปอย่างน่าเสียดายจริงค่ะ